มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

กับหมู่ขั้นเทพ
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชม

ดังทั่วไทยไปกับหมู่ขั้นเทพกันครับ

ข้ามภูเขามามูไกลกันที่

สวัสดีครับ มูไนท์สัญจร

เราพามาที่วัดบ้านเด่นสรีศรีเมืองแกน

แล้วก็ทำบุญกับพระครูบาเจ้าเทืองนาถาศิโล
วัดเด่นสลีศรีเมืองแกน ตั้งอยู่บนเนินเขาเตี้ยๆ
ภายใต้เนินเขาเป็นถ้ำอันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
จึงเรียกขานกันว่าวัดบ้านเด่น ปัจจุบัน
เป็นวัดที่มีถาวรวัตถุสถาปัตยกรรมที่วิจิตรงดงาม
โดยมีพระครูบาเจ้าเทือง นาทศรีโล เป็นเจ้าอาวาส

ในการพบกันครั้งแรกของครูบาเจ้าเทืองกับอาจารย์ลักษณ์

เรื่องของพระครูบาเทืองเนี่ยอัศจรรย์ครับ
ย้อนหลังไปเมื่อปีสองร้อยสี่สิบเมื่อสมัยที่ผมยังไม่มีชื่อเสียง
ก็คือคุณก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์

ทีนี้วันหนึ่งเนี่ยคุณปรางรัฐโทรมาบอกว่า
ในวันนี้พระครูบาเทืองจากเชียงใหม่
ท่านจะมาทำพิธีสืบชะตา

ปรากฏว่าคนเต็มทั้งชั้นเลยนะครับ
แล้วเรามองจากหน้าประตูไปทางกลางห้องน่ะ

แล้วก็พระครูบาก็ไม่เคยรู้จักท่าน

คุณให้รออยู่สักครู่พระครูบาอยากเจอคุณ

พระครูบาก็เข้ามาเดินเข้ามาในห้อง

พอมาเจอหน้าก็จะก็จะจากกันแล้วเหรอ

ผมเพิ่งเจอพระครูบาเป็นครั้งแรกนะครับ

มีเรื่องจะคุยด้วยมากมาย

อาจารย์ลักษณ์ก็ได้มีโอกาสไปวัดบ้านเด่น

อาจารย์ลักษณ์เกิดวิกฤตขึ้นในชีวิต

ผมเคยเจอวิกฤตที่ทำให้เกิดเป็นหนี้เป็นสินถึงห้าสิบล้าน

อยากได้อะไรไปเป็นกำลังใจ

ท่านบอกไม้เท้าเนี่ยถือมาตลอดชีวิต
จนกระทั่งสิทธิ์ไปทำเป็นหัวทองยอดเพชร

ไปทำบุญที่ใดเอาที่กรวดน้ำนี่กรวดนะ
ผมบอกว่าผมรับไม่ได้หรอกครับ

บัตรนี้วัดบ้านเด่นสรีศรีเมืองแกน
ยิ่งใหญ่งดงามวิจิตร

ไม่แปลกหรอกครับวัดบ้านไร่ของหลวงพ่อคูณ
จังหวัดนครราชสีมาก็มีหลวงพระคูณอยู่รูปเดียว
จากกุศโลบายในการสร้างวัด
ที่มาจากจิตศรัทธาของผู้คนจำนวนมาก

เพื่อให้ชาวบ้านได้เข้าถึงพระรัตนตรัย
อันเป็นแก่นแท้แห่งการบุญของผู้ศรัทธานั่นเองครับ
ก่อนที่จะฟังเรื่องราวต่างๆกันต่อมูขั้นเทพของเราก็นำธูปเทียนแพมาสักการะขอขมาเพื่อนำเรื่องราวมาเผยแพร่นั่นเองครับ
กล่าวขอขมานกรรม

เป็นมงคลในการบูชา
และเพื่อการสำนึกตน

ในการปฏิบัติต่อพระเจ้าพระสงฆ์

ในอันที่ถูกต้องที่ควร

การติพระสงฆ์องค์เจ้า

คนโบราณคนเหนือจะสอนตลอด
เป็นหิต ติผิดเป็นตูด

ผิดเฮาไปตินะ

ทั้งๆที่พระสงฆ์องค์นั้นผิดพระธรรมวินัยแต่แต่นั้นเอาไปตินี่เพราะว่าติถูกแต่แต่ยังได้รับอานิสงส์
ตีนห้อยมือกุดหมดน่ะคือเทียบเป็นทั้งโลก
ทำมาหากินบ่ขึ้นแล้ว บ่วุฒิเจริญ
เพราะไปติพระผู้ทรงศีล เพราะฉะนั้นว่าอยู่บ่ได้
บ่ต้องไปติใครแล้วติตัวเองดีที่สุด
ครูบาเจ้าเทือง นาทสีโล ท่านเป็นพระผู้มีปฏิปทาน่าเลื่อมใส
และเป็นพระนักพัฒนาที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย
อีกทั้งยังบำเพ็ญบารมีเป็นนิจและที่สำคัญท่านยังเป็นสหายธรรม
กับพระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร ซึ่งวันนี้พระครูบาเจ้าเทือง
จะเล่าถึงจริยวัตรของพระครูบาบุญชุ่มพระผู้เป็นสหายธรรมแต่อดีต

อาจารย์ลักสังเกตนี่ครูบาบุญจุ่มนี่จะฮ้องครูบาปี้ บ่ได้ฮ้องครูบา
แต่ครูบาบุญจุ่มนี่อายุเยอะกว่าพระครูบาเทียน
พระครูบาบุญจุ่มนั้น ได้ติดตามเสาะหาพระครูบา
มาหลายปี ในชาติปัจจุบันนี้
ครั้งหนึ่งท่านได้ไปพักที่ข้างวัดเจ็ดยอดเชียงใหม่
ต้านไปเห็นรูปของพระครูบาวัดบ้านเด่น
ท่านบอกว่าเออ เห็นในนิมิตตามหาพี่ชายคนนี้มานานแล้ว
ก็เลยขอเจ้าของบ้านพร้อมด้วยคณะของครูบาเจ้าวงจุ่มว่า

ก็ได้เดินทางมาถึงที่ วัดบันเด่นสมัยนั้น
ทุกคนเมื่อมาเห็น มาไหว้ทุกคนจะร้องไห้ทั้งคณะเลย
มีแค่ครูบาคนเดียวที่บ่ร้องไห้นะว่าเอ๊ะเขาให้กันอย่างนี้
ครูบายังงงครั้งนั้นนี่เป็นครั้งแรก

ทุกครั้งที่พระครูบาบุญจุ่มมาวัดบัณฑิตนี่
รวมกันหมดเป็นปันปันตัวได้
หลังจากนั้นก็เลยไปมาหาสู่

ถ้าเราสังเกตนี่แม้แต่รูปภาพนี่
ครูบานี่จะถ่ายรูปอย่างเดียว

บ่หล่อ ครูบาบุญจุ่มนี่เป็นขาวเป็นพระที่หล่ออู้หวาน พระสังฆราชพระญาณสังวร
แนวเลย ประวัติของพระครูบาบุญชุ่ม เวลาเข้าถ้ำนี่มันจะเข้า ทุกพรรษา
สามสิบกว่าปีแล้ว ท่านจะชอบไปอยู่ที่แปลกๆกัน
บ่ได้นิ่งนะถ้าญาติโยมบางคนเห็นอาจจะ ถามอาจารย์ลักษณ์ว่า
แต่ถ้าคนเข้าใจท่านรู้ท่านเห็นอะไรเยอะ ทั้งสองอริยสงฆ์แห่ง
ความสามารถกันฉันพี่น้องกันมาเป็นเวลาอันยาวนาน
ศพท่านนี่ก็ยังฝังอยู่ในปัจจุบันอยู่อันนี้
ครูบาเคยไปเห็นมีลูกสะเก็ด
เหมือนพระครูบาบุญชุ่มบุพกรรมตลอดถึงอดีตชาติของท่าน
มีเยอะพูดเจ็ดวันก็ไม่เสร็จ
แต่ครูบานี่ครูบาเออท่านเป็นผู้มีบุญบารมี

ถ้าเราเป็นคนมีบุญมีบารมีเป็นคนดี
พระย่อมคุ้มครอง ย่อมเจอพระดีๆเพราะครูบาคิดว่าเหมือนแม่เหล็ก
แม่เหล็กนี่ดูดเหล็กไม่ได้ดูดไม้ไม่ได้ดูดพลาสติก
คนแบบไหนก็เจอพระแบบนั้นชอบพระแบบนั้นอันนี้เป็นธรรมชาติ
เพราะฉะนั้น ครูบานี่เวลาจะคบใครนี่ขอโทษไม่ได้ว่าคบคนรวย
คบคนที่ท่านพร้อมด้วยบุญบารมี พร้อมด้วยบารมีธรรม
ได้รู้เรื่องราวพระผู้เป็นสหายธรรมและคำสอนของพระครูบาเจ้าเทืองแล้ว
หมู่ขั้นเทพของเราก็ขอไปมูกันต่อภายในวัดบ้านเด่น
ซึ่งหากใครมากราบสักการะก็ต้องมาที่นี่ครับ
คือทุกคนปรารถนาความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
ความมีโชคมีลาภ ความที่ทำมาค้าขึ้น
เวลานี้ต้องสักการะพระเศรษฐีนวโกรธ
ถูกเททองที่วัดบ้านเด่นนี้ครับ
พระครูบาเจ้าเทืองนาถาธิโรเป็นประธานฝ่ายสงฆ์

นำสาธุชน บริจาคทั้งทองคำ
เงิน ทองคำได้เป็นกิโลกิโลนะครับเงินนี่เป็นหลายสิบกิโล
แล้วก็หลอมในเบ้าหลอมน้ำทองเททองหล่อเป็นพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกรธ
เมื่อเจ็ดปีที่ผ่านมาประดิษฐานณวัดบ้านเด่น
เป็นพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกรธเพียงองค์เดียวในภาคเหนือ
ที่ใครมาไหว้แล้วปรารถนากลับไปเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีที่นี่จะมีคนมาไหว้เยอะมากนะครับ
ผมจะนำมูให้ลึกล้ำเป็นพลังที่ไปสู่ท่านผู้ชมแล้วก็ดนจิตให้มากราบสการะ
แล้วกลับไปเกิดปฏิหารรวยสมใจปรารถนาเชิญครับ
รัฐนาบารมีของพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏโปรดประธาน
เป็นปฏิหารโดยฉับพลันนั้นด้วยเถิน
ผมขอมอบสรรพมงคลที่ได้ดนบังเกิดที่ได้เดินทางมาณวัดบ้านเด่นในทุกสถาน
และในค่ำคืนนี้ หลับฝันดีตื่นรวยโชคดีสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับเรากำลังรอเรื่องราวของท่านผู้ชมอยู่
ท่านผู้ชมจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเรื่องราวคุณเด็ดจริงดีจริง

เรื่องราวทั้งหมดที่นำเสนอในค่ำคืนนี้นะครับคุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับอยู่ที่ใจของคุณเลยนะครับ
วันนี้นะครับเวลาของเราหมดแล้วพบกันได้ใหม่นะครับกับผมมูตัวพ่อคุณมดดำมูตัวแม่นะครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
กลับมาพบกันใหม่อังคารหน้าวันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีครับ